ไปดูเรื่องของความเชื่อกันต่อเลย

เพราะวันนี้เราจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
พาคุณผู้ชมไปดูเรือโบราณ
แต่เรือโบราณลำนี้ไม่ใช่เรือธรรมดา
เพราะว่าเป็นเรือโบราณที่ทำจากไม้ตะเคียน
แล้วก็มีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปี
ที่บอกว่าเป็นเรือโบราณไม้ตะเคียนมันมีความพิเศษยังไงรู้ไหมคุณ
สมัยก่อนเขาใช้ไม้ตะเคียนที่เป็นท่อนเดียวในการขุดเรือ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีรอยต่อเขาเรียกเรือขุดนะคะ
นี่คือภาพของเรือโบราณที่เราพูดถึงอยู่นะ
ซึ่งเรือลำนี้ถูกนำมาตั้งอยู่ที่วัดสวนพิกุล
อยู่ที่ตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพนรานะคะจังหวัดนครราชขออภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลักษณะของเรือมีขนาดความยาวประมาณ เจ็ดจุดห้า เมตร
กว้างนะคะแปดสิบสี่เซนติเมตร
หรือว่ามีขนาดที่มันสามารถบรรทุกคนได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
คือไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะ
แต่เป็นเรือโบราณที่เก่าแก่มากแล้วก็มีความสมบูรณ์สภาพดีอยู่
แม้อายุจะเก่าแก่เป็นสองร้อยปีก็ตามนะคะ
ซึ่งทางเจ้าอาวาสวัดสวนพิกุลเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เรือลำนี้เป็นเรือที่ชาวบ้านขุดพบ
ขณะที่ออกเรือหาปลาบริเวณคลองแม่น้ำตาปีนี่แหละ
หลังจากพบก็ช่วยกันขุดแล้วก็ย้ายนำเรือขึ้นมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย
แล้วก็มาถวายไว้ทางวัดให้วัดเก็บรักษาไว้
ซึ่งพอดูจากลักษณะของลำเรือแล้วเนี่ยนะคะ
ทางเจ้าอาวาสบอกว่าน่าจะเป็นเรือที่ชาวบ้านสมัยโบราณ
ใช้ในการสัญจรทางน้ำเพื่อไปมาหาสู่กันนั่นเอง
ซึ่งอายุเนี่ยโอ้โหไม่แน่ใจแต่ว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยปีแน่นอน
เพราะว่าพอนำขึ้นมาไว้ทางวัดแล้วก็มีการทำพิธีสวดมนต์
ขอคำมาเรือไม้ตะเคียนโบราณพร้อมกับตั้งชื่อให้กับเรือด้วย
ตั้งชื่อให้ว่าเรือแม่สร้อยตะเคียนทองจ้า
งานนี้นะคุณผู้ชมหลังจากชาวบ้านเขาทราบข่าวกันเนี่ยนะคะ
ฮือฮาไปทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลยิ่งบรรดาเหล่านักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
เกี่ยวกับตัวเลขหลายคนพอทราบว่าเรือนี้นะเป็นเรือไม้ตะเคียนเก่าแก่ อ่าดูดิ
ก็พากันมาเนี่ยค่ะคุณพากันมาสัมผัสว่ามันเก่าแก่จริงหรือเปล่า
มือต้องถูถูไปแหละว่ามันมีความสมบูรณ์จริงไหมว่ามันเก่าแก่จริงหรือเปล่า
บางคนก็มาพร้อมกับดอกไม้ถูกเทียนมาไหว้พระก่อนมาไหว้พระ
แล้วก็เอ๊ะมาดูมาส่องอ้าวนั่นแหละค่ะเอาจริงก็คือมาขอโชคขอลาบกันนี่แหละ
พูดกันตรงแบบนี้เลยส่วนเรื่องของตัวเลขเรื่องของการขอโชคขอลาบ
อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันไปครับแต่อย่างไรซะเรือที่ถูกนำมาไว้ที่วัดเนี่ย
ทางวัดเขาจะเก็บรักษาเอาไว้ต่อไปเพื่อที่จะให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้มาศึกษาได้เรียนรู้กันนะคะ
ส่วนใครที่มีความเชื่อก็จะมากราบไหว้บูชากันต่อไปนั่นเอง
ตั้งไว้ที่วัดนี่แหละนะย้ำกันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ
เรือไม้ตะเคียนโบราณนี้มีความยาวประมาณ เจ็ดจุดห้า เมตร
กว้างแปดสิบสี่เซนติเมตร

บอกให้รู้ขนาดของเรือจะได้ดูแล้วเออมันฮือฮาจริงนะ
บอกแล้วว่ามันนั่งได้ประมาณเจ็ดแปดคนนะ
ก็เดากันดูก็ได้ว่าไซส์ขนาดของลำเรือมันจะประมาณไหน
มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะ

ก็คุณผู้ชมคะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใครที่เห็นอะไรอย่าลืมส่งมาบอกดิฉันด้วย
ให้ฝากเตือนเตือนสติคุณผู้ชมว่าที่ดูไปเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไม่ใช่ดูแล้วได้เลขเด็ดอะไรให้ส่งมาให้คุณด้วย
ไม่ได้บอกว่าเลขเด็ดบอกว่าคุณเห็นอะไรลองไลน์มาคุยกันสิ